หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
เรายังเกาะติดเรื่องของนายกวินที่ไปยิงในเซเว่น
แล้วก็ไปยิงคนตายอีกศพหนึ่งที่โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานี
เราจะย้อนไปดูเหตุการณ์นะครับในทุกแง่มุม
ของนายกวินแสงนินกุลอายุยี่สิบสามปี

แล้วก็เริ่มก่อเหตุตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อคืนนี้

แล้วก็มาที่ร้านสะดวกซื้อนี้อีกครั้งหนึ่ง

ขวดเบียร์แตกเขาจะไม่จ่ายนะไอ้ส่วนที่เบียร์แตกเนี่ย
จนทะเลาะมีปากเสียงกับนายรัฐวิทย์สันติคุปตพงศ์อายุสามสิบสองปี
น้องคนนี้เป็นพนักงานขายนะครับอยู่ในเซเว่นนั้น
ก็มีการพนักงานคนอื่นออกมาพูดคุยตกลงกัน
ตีสองสามสิบสามนาทีนะครับคุณผู้ชมครับกวินกลับมาที่ร้านสะดวกซื้ออีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้เอาปืนมาด้วยท่าไม่ดีแล้วพอมาถึงปั๊บถามหารัฐวิทย์คนที่มีเรื่องกันนะฮะ
พอเจอตัวปั๊บยิงสามนัดอย่างที่ผมบอกไปรัฐวิทย์ล้มลงหลังเคาน์เตอร์ชงเครื่องดื่ม
ในเซเว่นหลายคนเคยไปใช้พื้นที่บริเวณนี้ คนร้ายนะครับทำยังไงรู้ไหมฮะ
พอยิงเสร็จเขาล้มลงเสร็จปั๊บที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่นี้คือ
กวินเนี่ย เอาเท้าเนี่ยไปเหยียบหน้าอกของรัฐวิทย์
คือจะดูว่าตายแน่ไหมตายแน่หรือยังแล้วก็เดินออกจากร้านไปนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุฮะ
จากนั้นเวลาสามนาฬิกาสามสิบนาทีตีสามครึ่งกวินขับรถกระบะอีซูซูดีแม็กสีขาว
ทะเบียนสามทพขไข่หกสองสามสามกรุงเทพมหานคร
เขาเปลี่ยนชุดฮะ ไปใส่ชุดลายพรางแบบทหารสวมหมวกเบเร่สีแดง
ถือปืนกระบอกหนึ่งเข้ามาที่ประตูหนึ่งของโรงพยาบาลสนาม
กราดยิงประตูบริเวณชั้นหนึ่งกระจกแตกก่อนที่ยิงเพราะอะไรเข้าไม่ได้
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันมีโซ่คล้องอยู่ ก็เลยยิงแล้วพังประตูแบบนี้
จากนั้นนะครับก็เข้าไปเข้าไปไปเจอกับผู้เคาะร้ายฮะ
ไปเจอกับผู้เคาะร้ายที่เข้าห้องน้ำแล้วกำลังออกจากห้องน้ำมาพอดีทราบ
ชื่อคือนายสุขสรรค์ขอสงวนนามสกุลนะครับอายุห้าสิบสี่ปีเห็นไหมครับ
จ่อยิงอย่างโหดเยี่ยม นะฮะ นี่คือการก่อเหตุที่อุกอาจ
ตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะจบแค่นี้แล้วเขาก็ขึ้นรถกระบะขับลงใต้ครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเวลาประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยไปถึงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ไปใช้ปืนข่มขู่พนักงาน
น้ำมันให้เติมน้ำมันนะคะเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ไม่จ่ายเงิน
เขาขับกระบะผ่านมาที่จังหวัดชุมพรจุดหมายเนี่ยจะไปที่ระนอง
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านญาตินะคะก็เวลาเก้าโมงครึ่ง
ผู้ต้องหาเข้าจี้ร้านค้าไปเอาเบียร์กับบุหรี่
ในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะจนกระทั่ง สิบเอ็ดนาฬิกา
ตอนนั้นหลายหน่วยงานนะคะทั้งตำรวจทหารอาสาสมัคร
ระดมกำลังกันตั้งด่านเพื่อที่จะสกัดจับคนร้าย
เพราะว่าทราบข่าวว่าคนร้ายมาถึงจังหวัดระนองแล้วนะคะ
แล้วก็มีการให้เบาะแสมาตลอดว่าคนร้ายนั้นมาหลบอยู่ที่บ้านย่า
ซึ่งย่าเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่ หมู่สามบ้านหินช้างนะคะ
จนกระทั่งตำรวจนำกำลังเข้าปิดล้อม เวลาผ่านไประยะหนึ่ง
มีเสียงปืนดังขึ้นคือผู้ต้องหาเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อที่จะ ไล่ให้ญาติที่ดูแลย่าเนี่ยออกจากบ้านไป
แล้วก็มีการยิงกระจกบ้านอีกสองนัด ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
จนกระทั่งถึงเที่ยง ผู้ต้องหาก็ตัดสินใจมอบตัวค่ะ ครับ